มาดูความคืบหน้าเรื่องของคุณใบเตยอาสยามหน่อย
นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังที่เมื่อวานนี้เนี่ยเราเล่าไปนะคะ
ว่าคุณใบเตยคุยกับคุณแม่ผ่านข้อความทางไลน์
แล้วก็คุณแม่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็คุณแม่บอกว่าโอ้โหฝนตกหนักมาก
ตอนนี้แม่อยู่ที่ร้านคุณใบเตยก็ถามอยู่ที่ร้านทำไม
ทำไมไม่ไปอยู่ที่ปลอดภัยอะไรแบบนี้ค่ะ
คุยกันไปสักพักติดต่อไม่ได้สัญญาณขาดหายไป
คุณใบเตยก็เลยเหมือนแคปหน้าจอที่คุยกับคุณแม่
แล้วก็โพสต์ลงในโลกโซเชียลของตัวเองข้อความนี้ค่ะ
แล้วคุณใบเตยก็บอกเป็นห่วงแม่ไง
คุยกันอยู่แล้วอ้าวติดต่อไม่ได้เนี่ยแม่บอกพายุจะเข้าแล้ว
ที่ร้านเนี่ยข้าวของกระจัดกระจาย
ประมาณกี่โมงเนี่ยสิบเอ็ดโมงกว่าใช่ไหมเนี่ยค่ะ
แล้วก็แรงขึ้นเรื่อยช่วงกำลังใกล้เที่ยงเนี่ยค่ะ
ร้านนี่คือเขามีร้านอาหารคุณใบเตยเขามีร้านอาหารอยู่ที่นครศรีธรรมราช เนี่ย
ทีนี้คุณใบเตยไปออกงานนะคะ
นักข่าวก็เลยไปถามว่าเป็นยังไงบ้างติดต่อคุณแม่ได้หรือยัง
คุณใบเตยบอกว่าติดต่อคุณแม่ได้แล้วคุณแม่ปลอดภัยดี
คุณแม่ไปอยู่ที่ศูนย์อพยพชั่วคราวที่อำเภอปากพนังค่ะ
เมื่อช่วงเย็นนี้เองค่ะคุณใบเตยอาสยาม
หรือว่าคุณใบเตยสุธีวันทวีสินนะคะ
ใส่ชุดไทยแบบนี้ไปร่วมงานอุ่นไอรักคลายความหนาว

คุณใบเตยก็ยิ้มได้แล้วบอกว่าได้คุยกับแม่แล้วนะคะ

อยู่ที่ศูนย์อพยพชั่วคราวอำเภอปากพนัง
ตอนนี้คุณแม่และญาติทุกคนปลอดภัยดี
ร้านอาหารครัวใบเตยที่คุณแม่ดูแลอยู่เสียหายหมดเลย
ครั้งสุดท้ายที่คุยไลน์แชทกับคุณแม่เนี่ยคือ

ใช่ค่ะคุณแม่ออกมาที่ร้าน
คุณแม่มีร้านอาหารใต้ที่นครศรีธรรมราช
ใช่ซึ่งตอนที่แกอยู่ที่ร้านเนี่ยก็คือพายุมาแล้ว
ฟิลผู้ใหญ่เขาห่วงร้านอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบอยากมาเฝ้าดูของดูหลังคาร้านดูป้าย
เพราะว่าร้านเนี่ยชื่อครัวใบเตย
ก็คือตอนนี้ไปหมดแล้วพังหมดแล้วนะคะ
หัวใบเตยป้ายเป้ยตอนนี้ก็คือปลิวหมดแล้ว
ติดต่อไม่ได้อีกเลยจนประมาณเกือบเที่ยงคืนของเมื่อวานนะคะ
ก่อนที่จะหลังจากที่โพสต์คลิปไปก็ยังหาไม่เจอหรอก

คือกังวลมากนะหลังจากคุยไลน์แชทไปเพิ่งรู้
เมื่อเช้านี้ว่าไปอยู่ที่อำเภอปากพนัง
ที่บ้านบ้านคุณยายที่เหมือนเป็นศูนย์อพยพคือ
คือมีน้าชายเป็นอบตอบจเขาก็จะมีศูนย์อบพยพอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้
นางก็อยู่ที่นั่นคือหนูเป็นเด็กใต้
หนูเคยอยู่แถวแหลมตะลุมพุกอะไรอย่างนี้มัน
มันเคยมีหลายสิบปีที่ผ่านมาที่มันหนักกว่านี้เยอะมาก
ปีนี้ถือว่าโอเคค่ะยังรับมือ
แล้วก็อันนี้ต้องชื่นชมเขาเรียกว่าเทคโนโลยีของประเทศไทยเนาะที่
ที่ทำให้พวกเราเตรียมตัวได้อย่างดีเตรียมตัวได้ทัน

นักข่าวก็เลยบอกว่าคุณใบเตยลูกหลานคนใต้
แหลงใต้หน่อยไหมให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้ ดีฮะ
ผันพรื้ก็ฝากเป็นกำลังใจก็ส่งพลังบวกให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ทุกคนนะคะผันพรื้ก็คนไทยไม่ทิ้งกันแล้วก็ทุกหน่วยงานก็ยินดีช่วยเหลือทุกๆอย่างเลยนะคะช่วงนี้ก็ ทุกหน่วยงานเลยมีการรับบริจาคมีการบริจาคอาหาร ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะผันพรื้ก็เป็นห่วงมากๆค่ะเป็นห่วงมากๆ
ค่ะ ลูกหลานชาวใต้หน้าตาสวยนะคะ

แรงไม่ค่อยได้แต่ฟังรู้เรื่อง